เรื่องป่วนอันนี้คือมีหนุ่มคนนึงเขาโทรไปป่วนสายด่วน

และมันเป็นเบอร์ที่เขาต้องใช้ขอความช่วยเหลือ

กระเป๋า

อะไร เพลงผมมี

สุขสดใส ที่
ใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้า

ใช่แต่หนุ่มคนนี้โทรมาประจำเลย

ซึ่งมันเป็นสายคือประจำโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่ภาคเหนือ

ตอนโทรเข้ามาไม่มีเหตุอะไรเลย
แต่ร้องเพลงแบบนี้แหละค่ะให้ฟัง
บางทีถ้าไม่ร้องเพลงโทรมาคุย
หยอกล้อปรับทุกข์ก็มี
แล้วทีนี้เขาก็เลยคิดว่าสงสัยหนุ่มคนนี้เป็นไปได้

ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาบอกโอ้ยวอนเถอะนะฝากหน่อย
ครอบครัวบ้านไหนที่มีผู้ป่วยจิตเวทแบบนี้
คือดูแลอย่าโทรให้มาก่อกวนแบบนี้
เพราะว่ามันจะก่อกวนการทำงานของเจ้าหน้าที่
แล้วเกิดมันมีเหตุฉุกเฉินที่มีคนเขาโทรเข้ามาจริง
ต้องการความช่วยเหลือเขาโทรไม่ติดนะคะ
คือเอาละคู่สายแต่ละ พื้นที่เนี่ยเขามีหลายคู่สายก็จริง

แต่มันก็ไม่ใช่หมายความว่าจะให้โทรมากันอย่างนี้